ส่วนใครไม่ได้ไปเที่ยวก็ดูข่าวนี้ก็แล้วกัน
จังหวัดกระบี่ค่ะที่เกาะห้องค่ะ
มันเป็นเรื่องของศึกแห่งศักดิ์ศรีอีกแล้ว

ถ้าฉันไม่ได้ แกก็อย่าหวังว่าจะได้ เอ้ย

โอ้โหทนไม่ไหวแล้วดุเดือดมากจริง

นี่เดี๋ยวสักพักยกขาขึ้นมา
ตี เข่า นี่นี่ยก แล้วตี ตี ตี ตี ตี เข่าแทง เข่า เออ เฮ้ย ตี เข่าตีเข่า ตี ตีเลยตีดิเอ้ยเอ้ ย เดี๋ยว ตีไอ้คน ถ่ายเนี่ยทำไมไม่ไปแยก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
พี่เขาสู้กันทำไมทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามไปสัมภาษณ์มาเลย เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ
เป็นเรื่องใหญ่ก็คือลงพื้นที่ไปสอบถามมาสอบถามทางเจ้าหน้าที่นะไม่ได้ไปสอบถามน้องเขานะ
สอบถามเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติธานบกขรณีคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาแอบถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะ
แล้วก็บอกว่าบนเกาะห้องเนี่ยก็คือจะมีตัวเงินตัวทองอาศัยอยู่เยอะมากประมาณสิบตัวได้คือเราเคยเห็นเหตุการณ์นี้ไปแล้วครั้งหนึ่งที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชม
ปกติเนี่ยนะตัวเงินตัวทองเหล่านี้มันจะออกมากินพวกเศษอาหารนะคะแถวแถวโรงโรงอาหารที่ เจ้าหน้าที่ อุทยานเขา ทานกันคุณนึกออกไหม เวที นี้ไม่มีปัญหา
ก็จะมีเศษอาหารที่เคาะเขียดทิ้งไว้นั่นแหละรวมไปถึงอาหารจากนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้แต่ช่วงนี้ไง มันเงียบเหงานักท่องเที่ยวไม่มี มันหิวอะตัวเงินตัวทอง มันก็เลย หาของกินได้ ยากขึ้น นี่นี่อ้าว เวียงซ้าย เวียงซ้าย
ก็เลยเกิดการต่อสู้แย่งชิงอาหารกันขึ้นแบบนี้อาหารมันมีน้อยอะนะคุณนะ สุดท้ายหลังจากสู้กันไปสู้กันมาสักพักหนึ่ง ก็หยุดเออ แล้ว
หยุดแล้วยัง ไงต่อ ทาง ใครก็ทางมัน แยกแล้วอีกตัว หนึ่งไม่สู้นะครับ แยกกัน ไปแล้ว ยังไง โอ้โห แยกย้ายกันง่ายๆเลย
แต่อย่างน้อยมันก็ดวลกันตัวตัวนะ แมนแฟร์ ใช่ มันมันเป็นลูกผู้ชายอะนะมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีสุดท้ายมันมันไม่รู้จะทำไงแยกทางดีกว่า เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่
ศึกนี้ไม่จบลงง่ายแน่นอนวันนี้พักก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวต่อภาค
มีต่ออันนี้ภาคสองแล้วไงเป็นมหากราบภาคสาม
เคยเห็นนะ ที่ที่จังหวัดกระบี่ใช่ไหม เคยเคยเล่าไปแล้วรอบนึง ที่นี่เลยที่นี่เลยต่อสู้กันไปแล้วทีนึง เออ ครั้งที่แล้วสามตัวเลยนะ
คราวนี้มาสองนี่ภาคสองเดี๋ยวดูภาคสามจะมาแย่งอะไรกัน ต้องติดตามต่อไปยาวๆนะฮะ